สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในคืนนี้
ไปติดตามความเคลื่อนไหวการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบ
ในช่วงของนครสวรรค์เกมสนับสนุนโดยกรกฐหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
วันนี้ก็ถือว่าเข้าสู่วันที่สามของการชิงชัยเหรียญทองกันแล้ว
ซึ่งจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง ธันวาคมก็คือในวันพรุ่งนี้
ส่วนผลการแข่งขันในวันนี้เป็นอย่างไร
ติดตามจากคุณเกริกชัยคุณโทผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ

พรุ่งนี้จะมีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ส่วนการแข่งขันวันนี้กรุงเทพมหานครคว้าเพิ่มได้อีกหนึ่งเหรียญทองจากกีฬาฟันดาบสากลนะครับ
ทำให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้นำเหรียญอยู่ในขณะนี้ครับ
ฟันดาบที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชพัฒนครสวรรค์ชิงสองเหรียญทอง
ไฮไลท์อยู่ที่ประเภทดาบเซเบอร์บุคคลหญิงรอบชิงชนะเลิศ
ระหว่างต้นป่านโพแก้วนักฟันดาบสาวดีกรีทีมชาติไทยจากปัตตานี
ลงดวนรุ่นพี่ทีมชาติเปียโนพรสวรรค์เงินรุ่งเรืองโลศ
ดีกรีมือหนึ่งประเทศไทยและแชมป์เก่าจากกรุงเทพมหานคร
เกมนี้ผลปรากฏว่าดาบสาวจากปัตตานีที่เป็นฝ่ายไล่ตามตลอด
ก่อนพลิกล็อกเอาชนะแชมป์เก่าพรสวรรค์ไปแบบวุดหวิด สิบห้าต่อ สิบสาม คะแนน

ส่วนทองแดงตกเป็นของกรุงเทพและชนบุรี
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกเพราะว่าเพิ่งเล่นกีฬาแห่งชาติมาสองปี
แล้วปีที่แล้วตกรอบแปด ปีนี้ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้เป็นแชมป์
ส่วนประเภทฟอร์บุคคลชายรอบชิงชนะเลิศเป็นการดวนกันระหว่าง
โสพนัทมะยาการนักดาบดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทย
และแชมป์ประเทศไทยหนล่าสุดจากกรุงเทพมหานคร
พบกับพงพัฒน์ศรีสวัสดิ์อดีตนักฟันดับทีมชาติไทยจากนครพิงเชียงใหม่
โดยการแข่งขันคู่นี้เป็นไปอย่างสนุกสูสีนะครับก่อนที่จะเป็นโสพนัทไล่แทงทำแต้มต้อนเอาชนะ
พงพัฒน์ไปแบบสุดมัน สิบห้าต่อสิบเอ็ด คะแนนคว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จ
โบลิ่งหญิงรอบชิงชนะเลิศที่เมเจอร์โบว์นครสวรรค์ภายในศูนย์การค้าวีสแควร์คู่นักทอยแก่นสาวจากสมุทรสาครนะครับเหมาไปถึงสองเหรียญโดยเหรียญทองตกเป็นของนันมนัสฉัตรชัยศิริและวิไลลักษณ์สงวนสัตว์ที่ช่วยกันทำคะแนนได้สูงถึง สองพันหกร้อยห้าสิบแปด คะแนน
เอาชนะกันตพรสิงหบุภาและธัญลักษณ์อภิพงษ์ธนาชัยคู่ของสระบุรีที่ได้เงินไปถึงสามร้อยสามคะแนนส่วนสองพี่น้องดวงพรและยานีแซ่เบอีกคู่จากสมุทรสาครคว้าเหรียญทองแดงหลังจากทำคะแนนไป สองพันสามร้อยสามสิบ คะแนน
เอาชนะกันดพรสิงหะบุภาและธัญลักษณ์อภิพงธนาชัยคู่ของสรบุรีที่ได้เงินไปถึง๓๐๓คะแนน
เอาชนะสุราษฎร์ธานีที่มีกฤษดาสมคเนเพื่อนร่วมสโมสรที่กลับมารับใช้บ้านเกิดไปสามเซตรวดสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง บาสเกตบอลชายรอบแรกสาย เอ ที่สนามกีฬา สี่พัน ที่นั่งนครราชสีมาแชมป์เก่าสามสมัยชุดสีขาวที่มีผู้เล่นดีกรีทีมชาติอย่างอรรถพรเลิศมาลัยพรฟอร์เวิร์ดตัวเก่งจากสโมสรไฮเทค

เอาชนะกันดพรสิงหะบุภาและภิพงธนาชัยคู่ของสรบุรีที่ได้เงินไปถึง๓๐๓คะแนน
เงินจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เดินหน้าเข้าใส่ศิริลักษณ์ชัยสนมุมแดงจากบุรีรัมย์แต่สองยกที่เหลือนะครับเป็นศิริลักษณ์แก้ทางมวยมาดีพลิกเกมกลับมาทำคะแนนเป็นว่าเล่นก่อนที่กำปั้นสาวจากบุรีรัมย์จะพลิกกลับมาเอาชนะไอซีอัลคาร์ดในยกที่สามได้ในที่สุด เซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชายรอบแรกแข่งขันแบบแพ้คัดออกที่โรงยิมโรง
เอาชนะกันดพรสิงหะบุภาและภิพงธนาชัยคู่ของสรบุรีที่ได้เงินไปถึง๓๐๓คะแนน
ในขณะนี้นะครับทัพนักกีฬาจากกรุงเทพคว้ามาแล้วสองเหรียญทองสองเหรียญเงินสองเหรียญทองแดงนะครับนำเป็นที่หนึ่งนะครับอันดับสองสมุทรสาครชลบุรีนครราชสีมาและปัตตานี สำหรับพิธีเปิดการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามแห่ง
เอาชนะกันดพรสิงหะบุภาและภิพงธนาชายคู่ของสรบุรีที่ได้เงินไปถึง๓๐๓คะแนน